พาไปรู้จักกับอาชีพจากภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ดั้งเดิม
นั่นก็คือการเลี้ยงครั่ง
เลี้ยงครั่งมันสร้างรายได้ได้มากขนาดไหน
ติดตามกันเลยนะครับในช่วง เกษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
การเลี้ยงครั่งสร้างเงินแสนอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้าน

แต่ครั้งนี้เราจะได้เห็นเจ้าครั่งแล้ว
เกษตรกรเนี่ยเขาเลี้ยงครั่งสร้างรายได้ด้วยวิธีไหน

ได้ยินไหมครับนี่เลยเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ย
มันเป็นเสียงตัดกิ่งต้นจามจุรีหรือต้นชำชา
เรียกอีกชื่อว่าต้นกล้าปูนั่นแหละครับ
เสียงมันดังไปทั่วเพราะชาวบ้านน่ะ
เขาออกมาเลือกตัดกิ่งที่มีครั่งเพื่อไปเลาะขาย
แล้วครั่งที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้มีมากเท่าไหร่กันล่ะครับเนี่ย
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
มารู้จักการเลี้ยงครั่งของชาวบ้านที่ทำเป็นอาชีพสร้างรายได้
และเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แทบจะศูนย์หายไปแล้วนะครับ
แต่สำหรับลุงบุญชมเมืองมายังยึดอาชีพเลี้ยงครั่ง
สร้างรายได้เสริมมากว่ายี่สิบปีแล้วครับ
การเลี้ยงครั่งจะเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนกันยายน
จนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
ลุงบุญชมครับเลี้ยงด้วยการนำพันครั่งไปปล่อยที่บริเวณต้นจามจุรีใช่ไหมครับ
เวลาครบปีเดือนพฤศจิกาเขาก็ไปหานมาเลาะขายแถมทุกกิ่งถ้ามาใจเก้าสามสาเนี่ยมันบดติด ลุงบุญชมยังบอกอีกว่า
ครั่งจะเจริญเติบโตได้ดีจากต้นไม้ชนิดนี้

ก็จะทำการตัดกิ่งไม้ที่มีครั่งเกาะอยู่แบบนี้ครับ
ตัดทุกกิ่งที่มีครั่งอยู่
เก็บมาแล้วก็ช่วยกันเลาะเอาครั่งที่ติดเป็นปมออก
นั่งเลาะกันเป็นเสียงจังหวะสนุกสนานเลยนะครับ

เพราะว่านำไปจำหน่ายในแต่ละปีเนี่ย
รวมแล้วนับแสนบาทเลยนะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถจำหน่ายได้ถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
จากเดิมที่เฉลี่ยกิโลกรัมละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
เนื่องจากผลผลิตที่น้อยลงไม่เพียงพอต่อตลาด
และมีผู้นิยมเลี้ยงครั่งน้อยลงไปอีก
แถมต้นจามจุรียังถูกตัดไปใช้ประโยชน์

ในปีนี้ราคาครั่งจึงแพงขึ้นมากครับ
นี่เป็นอาชีพทางภูมิปัญญาชาวบ้านที่ยังรักษาเอาไว้ได้
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ เยี่ยมไปเลย ค่ะใช่แล้วก็เป็นวิธีการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยนะคุณผู้ชม